วันนี้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคน
เดินทางไปร่วมพิธีชาปนกิจศพพี่โอวรุธที่วัดพระนอนจังหวัดเชียงใหม่
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะแล้วก็ความอาลัยอย่างยิ่งต่อการจากไปในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งก็มีทั้งพี่นีโนเมธานีพี่แหม่มจินตราอุ้ยสุธิตา
มาร่วมพิธีชาปนกิจศพพี่โอวรุษ
ณวัดพระนอนขอนตานศักดิ์สิทธิ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
โดยในช่วงบ่ายมีหมายรับสั่งจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี

ทรงโปรดให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคลเสด็จแทนพระองค์
มาเป็นประธานชาปนกิจศพโอวรุธวรธรรม
ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอาลัย
และคุณแม่อรพินวรธรรมคุณแม่ของพี่โอวรุษ

ว่าแม้ลูกชายจะจากไปแล้วแต่ก็ยังคงคิดถึง
และคืนก่อนนี้ก็ฝันถึงลูกชายสุดที่รักด้วยค่ะ
คนหนึ่ง ชื่อพี่ออสเนี่ยนะคะ เขามาด้วยกันสองคนก็มาแบบหัวเราะต่อกระติกมีความสุขปีนรั้ว จะเข้าบ้านเข้าไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะ
ว่าเรายังไม่ได้เผาความรู้สึกของเราว่าเขายังอยู่ในบ้าน เขาไม่ได้ไปไหน นี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดใจจากคุณแม่ของพี่โอวรุฒนะคะ
โดยหลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจศพโอวรุฒ

จะนำขี้เท่ากระดูกไปลอยอังคาร
ที่ทะเลสาบดอยเต่าอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่

เก็บกระดูกตอนเช้าแล้วก็ ไปลอยอังคารที่ดอยเต่าครับ

เพราะว่าเคยได้ลอยอังคารพี่ออสไว้ที่นั่น

บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของพี่โอวรุธด้วยนะคะ

แต่เชื่อเหลือเกินว่าผลงานและสิ่งดีงามต่าง
พี่โอเคยทำไว้จะอยู่ในใจของแฟน